สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะพื้นที่ไหนยิ่งมีอากาศร้อนอบอ้าวยิ่งน่ากลัวนะคะเพราะนั่นหมายความว่าจะมีฝนตกหนักตามไปด้วยค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในระยะนี้นะคะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเลยคือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ค่ะเนื่องจากมีร่องฝนค่ะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคอีสานค่ะบวกกับในระยะนี้นะคะมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน
และอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชม
บริเวณไหนนะคะที่มีคลื่นสูงนะคะคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสี่ เมตร เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้นะคะสีช้ำเลือดช้ำน้องสีม่วงแบบนี้นะคะมีความน่ากลัวค่ะ
เพราะว่ามันจะพัฒนาเป็นพายุไซโครนมุ่งหน้าขึ้นฝั่งประเทศอินเดีย
ถึงแม้ว่าพายุลูกนี้นะคะจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย
แต่จะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ตลอดทั้งสัปดาห์เพราะฉะนั้นเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ค่ะ
เพราะว่าที่นั่นได้เกิดภูเขาไฟปะทุขึ้น
ทำให้มีลาวาไหลท่วมลงมาแบบนี้คุณผู้ชมเป็นภาพที่น่ากลัวมากนะคะ
ประทุขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทำให้มีลาวานไหลลงมาแบบนี้นะคะเข้าสู่บ้านเรือนของประชาชนด้วย
ล่าสุดนะคะมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สิบห้า ศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ